เล่าให้ฟังเรื่องกลุ่มวัยรุ่นโหด

โอ้โหที่ร้อยเอ็ดคุณพระราพรคุณผู้ชม

โอ้ทำไมโหดกันแบบนี้ดูคลิปดิ

กลางตลาดเมืองร้อยเอ็ดเลย
ไอ้น้องผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์

ไปไม่รอดครับโดนจนมุมโดนล้อมล้อมกรอบนะฮะ

โดนฟันด้วยมีดที่หัวนี่เป็นแผลยาวเลยนะ
อายุสิบห้าเองนะครับ
นี่แหละคือออกมาบ้านเพื่อน

นี่เย็บไปเท่าไหร่เนี่ยสามเข็มนะฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยชุดสืบสวนสุรสี

ลงพื้นที่เพื่อเก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหนีใช่ไหม
จนทราบข้อมูลตัวคนกระทำความผิดนะครับ
ไปเข้าตรวจค้นและจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุสี่คน
โอ้โหเยาวชนล้วนเลยนะครับ
อายุสิบสี่ สองคน สิบหก คนหนึ่ง สิบเจ็ด คนหนึ่ง
โอ้น้องห้าวกันจังเลย
โอ้โหก่อเหตุอุกอาจแบบนี้นะนะ

เจ้าหน้าที่พบของกลางที่ซุกซ่อนอยู่ในบ้านพัก
อีดาบยาวอีดาบยาวสองเล่มคุณผู้ชมฮะ
ปืนปากกาแล้วมีกระสุนด้วยขนาดจุดสองสองหนึ่งนัด
คุมตัวพร้อมของกลางไปที่สพเมืองร้อยเอ็ด
แล้วก็แจ้งข้อหาทั้งหมดร่วมกันทำร้ายผู้อื่น

ส่วนเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือ
เรื่องของพรบออาวุธปืนฮะ
ผู้ก่อเหตุเปิดเผยบอกว่ากลุ่มของเขา

แล้วเกิดเหตุบาดหมางใจกันครับ
หลังจากนั้นกลุ่มของเขาก็ตัดสินใจลงมือก่อเหตุ
โดยใช้มิดดาบเนี่ย
ที่ใช้ฟันเนี่ยคือไม่ได้ถอดออกจากฝักนะ
โอ้โหขนาด ไม่ถอดฝักยังขนาดนั้นเลยน้องเอ้ย

แล้วก็หนีกันไปจนมาถูกจับได้นี่แหละครับ